จะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนึงนะคะไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่ก็อายุเยอะประมาณนึงแล้วอะ
ทำร้ายร่างกายอย่างไม่ยั้งเลยจนมีผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่ง
ก็เป็นบ้านที่ผู้ชายคนนี้อยู่ออกมาช่วย
ผู้ชายคนนี้ที่เขาโพสต์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเป็นป้าของเขาเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
เห็นไหมคะผู้ชายเสื้อเขียวตัวใหญ่ด้วยนะคะ
ทำร้ายร่างกายคุณพี่ผู้หญิงเสื้อชมพูที่กำลังตากผ้าอยู่อะค่ะ

โอ้โหแล้ว ตามภาพนะคะไม่ต้องอธิบายเยอะ
ปรากฏว่า หลานชายของคนเจ็บที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
เขาบอกว่าแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนภาษีเจริญ
แล้วก็ที่โพสต์คลิปด้วยก็เพราะว่าอยากจะเร่งเรื่องให้ตำรวจดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

ผู้ชายคนที่ก่อเหตุใส่เสื้อสีเขียวชื่อว่านายพงพันธ์ผลมูลค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะตัวภรรยาของชายเสื้อเขียวที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าอ๋อสามีมีอาการทางประสาทนะ
มาทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้แต่ฝ่ายคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาหน้าบวมทั้งหน้าเลยค่ะ
ปวดไปหมดทั้งตัวเลยอะค่ะทีนี้จะยังไงดีล่ะคะ ครับ
ก็ถ้ามีอาการทางประสาทจริงก็ต้องรักษาต้องดูแล
ไม่ปล่อยให้มาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแบบนี้ ใช่
แต่คนที่เขาถูกทำร้ายเขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องของอาการทางจิตทางประสาท
มันน่าจะมีที่มามากกว่านั้น
ทีนี้ค่ะเราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บเลยนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรไปพบกับคนเจ็บนางสมศรีสดคงอายุหกสิบแปดค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษมนะคะตั้งแต่คืนวานนี้
เขาก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
นางสมศรีบอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้มีปากเสียงกับใคร
ไม่ได้ทะเลาะกับชายเสื้อเขียวคนนี้มาก่อน
แต่เธอพูดว่าเหม็นฉี่แมวเหมือนกับเธอบ่นอะ
ซึ่งคนก่อเหตุเป็นเจ้าของแมว ไม่เคยดูแลแมว
พอเธอพูดประโยคนี้เม้นฉี่แมวผู้ชายคนนี้ก็มาทำร้ายเธอเลย
ชื่อว่าในพันธุ์ผู้ชายเสื้อเขียวอะโอ้โหดูบวมทั้งหน้า
น่วมเลยอะเธอก็เลยบอกว่าไม่ใช่เพราะในพันธุ์ป่วยมี
อาการทางจิตทางประสาทเหมือนที่ภรรยาในพันธุ์บอกหรอกเชื่อว่าก็เป็นเรื่องนี้แหละที่เธอบ่นว่าเหม็นฉี่แมวอะ
แล้วแมวเป็นของในพันธุ์อะ ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บเขาบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ติดใจมันมีประเด็นอยู่ที่เจ๊ติ๋มประธานชุมชนโทรศัพท์มาหานางสมศรีคนเจ็บอะค่ะ
อืมแล้วก็มาคุยว่าเออยอมความเถอะเพราะว่าครอบครัวของในพันธุ์คนก่อเหตุอะ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ครับ
แต่คนเจ็บเขาบอกว่าไม่ยอมค่ะมาทำเขาแบบนี้เนี่ยเขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ไม่เยี่ยวเหม็นจะตาย ทีเนี้ยก็พูดก็บอกเหม็นมากแมวใครเนี่ยเลี้ยงแล้วก็ไม่รู้จักดูแล แล้วตอนนี้มันก็โผล่หน้าต่างมาเป็นชั้นสองโผล่หน้าต่างแมวใครยายฆ่าให้ตายไปเลยว่าอย่างนี้ แล้วมันก็ลงมาตบตบตบเลย อืม ค่ะ ก่อนหน้านี้อะค่ะเคยมีปัญหากันมาก่อนไหม คะคุณป้าไม่ ไม่มีอะไรมีแต่เขาอะพอนั่นมอเตอร์ไซค์เขาจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลรถฟันเข้าบ้าน
เราก็บอกว่าทำไมทำอย่างนี้

เขาบอกผัวเขาไม่ค่อยดีโรคคล้ายโรคประสาท
ถ้าพูดอะไรแล้วมันแบบอารมณ์ร้อนอย่างนี้
เขาก็เคยโดนเมียเขาว่าไม่เชื่อ
ถ้าเป็นจิตเราจะอยู่บ้านทุกวันได้ไง
ทำแอร์เขาซื้อแอร์เก่ามาขายเขาก็เป็นผู้ชาย
ทำไมว่าต้องรังแก่ผู้หญิงรังแก่คนแก่ที่ไม่มีทางสู้
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
บ้านของในพันธุ์คนก่อเหตุนะคะบ้านล็อก
บ้านของป้าสมศรีคนเจ็บที่ถูกทำร้ายอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ
จุดเกิดเหตุคือประตูหลังบ้านค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านมา
ก็คือป้าเขาบ่นเรื่องฉี่แมวจริง
เธอก็ฟังป้าเขาบ่นหันมาอีกที
ในพันธุ์ชายเสื้อเขียวก็ออกมาทำร้ายป้าต่อหน้าต่อตาเธอเลย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยว
ทำอาจจะบาปเอายอมบาปสักวันหนึ่งมันก็จะอะไรทำอะไรแมวอย่างนี้แหละ

เขามาว่าแมวตัวไหน
แมวหางด้วนนั่นแหละ

เขาก็ออกมาแล้วป้าเขายืนตากผ้าอยู่
เขาไม่ได้ระวังตัวเขาก็อยู่กันมานาน

แล้วที่เขาตบทียังว่าเออนึกว่าออกมาเขาจะไม่ทำ
เพราะบ้านใกล้กันเนี่ยเขาคนแก่
ทีนี้จังหวะที่ทีมข่าวของเราคุยกับเพื่อนบ้านอยู่เนี่ยนะ
ภรรยาของในพันธุ์คนก่อเหตุเดินออกมาจากบ้านพอดีเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกเลยว่าขอพูดหน่อย

เคยไปทิ้งขยะที่ถังขยะหน้าบ้านเธอ

ปกติก็จะแต่ละบ้านก็จะมีถังขยะตัวเองอยู่หน้าบ้าน

อ้างว่าป้าสมศรีเอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้านเธอ
ครอบครัวเธอก็ไม่อยากเอาเรื่อง

คือเหมือนกับจะพยายามบอกว่าป้าสมศรีก็เคยมามีปัญหากับบ้านเธอ

มันเรื่องขยะกับเรื่องโดนทำร้ายไง
ทิ้งขยะที่บ้านแล้วก็เอามันมันก็สองปีแล้วอะอ่า

ภรรยาของในพันธุ์คนก่อเหตุบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
สามีก็สติแตกทุบข้าวของในบ้าน
ต้องพาสามีไปฉีดยาคุมสติที่โรงพยาบาล
และยืนยันว่าสามีเธอมีอาการป่วยทางจิตจริง
อันนี้คือหลังเกิดเรื่องคือไปทำร้ายป้าเขาอะนะ

คือเหมือนเขาพยายามอธิบายว่าสามีเขามีอาการทางจิตธรรมศาสตร์จริงไง
แล้วก็บอกว่าตอนนี้สามีรู้แล้วว่าทำอะไรลงไป

ตัวเธอเองอยากจะขอโทษผู้เสียหายแทนสามี
ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
บอกว่าไม่เป็นไรก็ว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
และครอบครัวเธอจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
แต่ก็อยากจะขอความเห็นใจด้วย
เพราะว่าหลังเกิดเรื่องก็อยู่อย่างหวาดระแวง
เพราะมีกลุ่มคนไปตะโกนด่าไปข่มขู่บ้านเธอเหมือนกัน

เธอก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเหมือนกัน
พูดว่าฆ่าเดี๋ยวจะฆ่าแมวให้ตายเลยดูจะทำไม

ถ้าเขาไม่พูดความจริงก็คือ ไม่มีความหมาย
แต่พี่ว่ามันปลอดภัยไหม?
อยู่ในบ้านแล้วมาทุบทุบทำลายทุบแล้วมาสาดน้ำสาดอะไรอย่างนี้
แล้วจะเข้ามาทำไมเก่งอะไอ้นั่นกับกู
เราก็กลัวตอนแรกเขาไม่รู้เขาเหมือนขาดสติ
เขาสติแตกเขาทำอะไรแบบเขาไม่รู้แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้ว
เขาเริ่มแบบพอ พอเขาได้ยาเขาได้แบบพักเขาก็เสียใจเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขา อยากจะขอโทษ
สำนึกผิดแล้วก็แบบว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไร

เขาไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชตอนปีสี่
เขาเป็นเหมือนว่าอุบัติเหตุ
หัวฟาดไปในฟุตบาทล้มผ่าตัดสมอง
เขาก็กินยาของคุณหมอนั่นมาถึงทุกวันนี้
กราบขอโทษ คุณป้าด้วยที่แบบว่าที่แฟนได้แบบว่ากระทำล่วงเกินคุณป้าไป

คือแบบว่าพอเขามีสติเขาก็สำนึกผิด
เขาก็ไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
นี่ค่ะเราก็ฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
ไปถามทั้งสองฝ่ายมาให้ครับ
และนักข่าวของเราไปคุยกับเจ๊ติ๋มประธานชุมชนมาด้วย
ป้าสมศรีคนเจ็บบอกว่าเจ๊ติ๋มโทรหา
ว่าเออยอมความไปเถอะเดี๋ยวเขารับผิดชอบทุกอย่าง
ทางฝั่งคนก่อเหตุเขาจะรับผิดชอบหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ติ๋มก็บอกว่าเคยบอกชาวบ้านทุกคนไปแล้ว
ว่าในพันธุ์คนก่อเหตุเขามีอาการทางสมองจริง
เขาไปประสบเหตุรถคว่ำต้องผ่าตัดสมอง
พอเรื่องเกิดขึ้นแล้วก็เลยต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา
ส่วนประเด็นที่ป้าสมศรีคนเจ็บสงสัย
แล้วทำไมเจ๊ติ๋มต้องมาโทรหามาเจรจาให้ยอมความกันไป
ติ๋มบอกว่าไม่ได้ไปขอร้อง ให้ยอมความ ครับ
แต่เจ๊ติ๋มก็พูดในฐานะผู้นำชุมชน
ก็มีหน้าที่ปกครองลูกบ้านไม่อยากจะให้ลูกบ้านมีปัญหากัน
เราในฐานะแกนนำ เราต้องอยู่ด้วยกัน
ต้องปรณีประนอม ต้องไกล่เกลี่ยกัน
ให้มันเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะมันต้องอยู่ด้วยกัน
แล้วต้องเข้าออกลูกหลานมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ถ้ามันอยู่ในความระแวงแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ย
สักหน่อยมันก็มีปัญหาอีกถูกไหม
มันก็กินแหนงแคงใจกันอยู่อย่างนี้ตลอด

เพราะฉะนั้นเราก็คือทำยังไงก็ได้
พูดแล้วให้เข้าใจมาเคลียร์ความเข้าใจกัน
ติ๋มประธานชุมชนก็คุยกับนัก ข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ เราใน
คือเหมือนกับทีมข่าวของเราก็ถามว่าแล้วจะแก้ปัญหายังไง
ถึงขั้นโอ้โหแล้วบ้านเขาอยู่ใกล้กันอะ
แล้วมีปัญหากันแบบนี้ต้องย้ายลูกบ้านออกเลยไหม

ติ๋มบอกว่าก็จะย้ายใครออกมันเป็นไปไม่ได้หรอก

ก็สิ่งที่ทำได้ก็คือทั้งสองฝ่ายต้องประนีประนอมกัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ

รอผลแพทย์ยืนยันอาการบาดเจ็บของป้าสมศรีนะคะ

ก็จะนำไปพิจารณาในการแจ้งข้อกล่าวหา
เมืองต้นก็เข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวจะต้องมีการออกหมายเรียกคนก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา

คือถ้าป่วยจริงเขาก็จะส่งไปรักษาอาการป่วย

แต่ฝ่ายก่อเหตุถ้าทางครอบครัวบอกว่าเขามีอาการทางสมอง
ทางจิตประสาทอย่างนี้จริงเนี่ยคือคุณต้องดูแลให้ดีกว่านี้

แล้วถ้าเกิดมันหนักกว่านี้เนี่ยอันนี้คือสาหัสแล้วก็ตายแล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าป้าสมศรีเขาเป็นอะไรไปมากกว่านี้
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอะแล้วก็ครับก็ตามคลิปภาพอะค่ะอืม